ใช่ไงฝีดาดลิงตอนแรกที่เราคิดว่ามีแต่ที่ภูเก็ต
ไม่ใช่แล้วนะฮะวันนี้คือในกรุงเทพมหานคร

ยืนยันมาแล้ววันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า
ได้รับรายงานแล้วล่ะจากกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย
แน่นอนว่าเขาได้ตรวจห้องปฏิบัติการหรือห้องแล็บเนี่ยนะฮะ
ยืนยันว่าอันนี้ต้องยืนยันเป็นผู้ป่วยรายที่สอง
รายที่สองตอนแรกเราคิดว่าจะต้องไปอยู่ที่ภูเก็ต
รายที่สองภูเก็ตผลยังไม่ออกแน่นอน
แต่วันนี้ที่ออกมาแน่นอนคือคนในกรุงเทพเนี่ยฮะ
โรงพยาบาลวัชิระพยาบาล
ซึ่งต้องถือว่าเป็นผู้ป่วยรายที่๒
เป็นชายไทยนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาก็เหมือนตอนนี้ต้องไปไล่ไทม์ไลน์เหมือนตอนโควิดใหม่
ไล่ไทม์ไลน์ไปไล่ไทม์ไลน์มาเนี่ย
เขามีประวัติมีเพศสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ อืมก็คือเอาจริง
เพศชายด้วยกันนะฮะมีอาการสงสัยป่วยเนี่ยตั้งแต่สิบสองกรกฎาคมคุณคิดดูสิกว่าจะรู้ว่าเป็นเป็นเป็น ฝีดาษ ลิงเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนโควิดเนาะเป็นฝีดาษลิงฝีดาษลิง
โควิดเต็มที่สามวันห้าวันเรารู้

จากนั้นหลังจากที่สิบสอง สิบสองกรกฎาคมอีกสองวันเริ่มมีไข้
มีไข้ปุ๊บก็เริ่มปวดเมื่อยตามตัว

เฮ้ยอาการที่น่าสงสัยคือ

ไอ้ไข้เนี่ยโควิดก็ได้ปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยโควิดก็ได้
แต่ไอ้ผื่นขึ้นตามตัวเนี่ยให้เราสงสัยไว้ก่อนว่าฝีดาดลิง จริง
สักพัก ไอ้การขึ้นตามตัวของเขาเนี่ย ก็เริ่มมี ผื่น
ที่สำคัญคือมันขึ้นตรงอวัยวะเพศลำตัวบริเวณหน้าแขนขา
ก็เริ่มว่าเฮ้ยมันไม่ปกติแล้วล่ะก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาล
ตอนนี้นะฮะรับไว้ในโรงพยาบาลแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือตอนนี้
ต้องติดตามผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด มาตรวจแล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์เนี่ย
ตอนนี้ต้องกักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะฮะคนที่ใกล้ชิดทั้งหมดตอนนี้
ก็ต้องไปไล่ไทม์ไลน์กันเหมือนโควิดเราใหม่ใหม่อะ
ว่ายังไงคุณไปที่ไหนมาบ้างตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม
มีเพศสัมพันธ์กับใครหรืออะไรต้องไล่อย่างละเอียด
เพื่อไม่ให้มันแพร่ระบาดทางด้านนายแพทย์โอภาสครับ
ธิบดีกรมควบคุมโรคเขาบอกว่าสำหรับชายรายดังกล่าวเนี่ย
มีประวัติอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครฮะซึ่งทางสถาบันเนี่ย
ป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขาเข้าไปตรวจสอบโรคแล้วพบว่า ตอนนี้จะต้องตามตัวคน
ทั้งหมดสิบคน ถูกหนึ่งสิบคนเนี่ยคืออยู่บ้านเดียวกัน นะฮะ อันนี้อาศัยอยู่ในร่วมบ้านเดียวกัน ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจหาเชื้อแล้วก็สังเกตอาการอีกยี่สิบเอ็ดวัน
ทีมสอบสวนโลกเนี่ยกำลังเร่งหาผู้สัมผัสรายอื่น

ถ้าคุณมีอาการน่าสงสัย

หากประชาชนมีข้อสงสัยว่าตัวเองเนี่ย
มีอาการป่วยเข้าโรคฝีดาดลิงหรือเปล่าเนี่ย
สามารถติดต่อสถานพยาบาลเพื่อรับการตรวจหาเชื้อได้ทันทีนะฮะ

แล้วก็พบในผู้ป่วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ก็จะมีจำนวนน้อยกว่าประมาณ กว่าสิบนะครับ
แล้วก็เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะพบในตำแหน่งที่ทวาร

ว่าอย่างนั้นซึ่งในจำนวนนี้
ค่อนข้างจะเยอะอะ เออ แล้วก็คือจะ มีอาการ เจ็บที่บริเวณรูทวาร อืม อย่างไรนี้ก็เป็นเนาะ
ค่ะ เพราะว่าจะมีไอ้ไอ้เจ้าไอ้ไอ้ไอ้ตุ่มเนี้ย ฝีใช่ฝีดาด
ขึ้นที่รอบๆทวาร นะครับแล้วก็อาการที่พบบ่อยนะครับ
บอกว่าก่อนหน้าที่จะมีผื่นก็คือจะมีไข้เนี่ยนะฮะที่พบไข้ได้ใน หกสิบสอง
มีซึมลงไปใน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปวดกล้ามเนื้อ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปวดหัว ยี่สิบเจ็ด
ต่อมน้ำเหลืองโตพบได้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีพบโรคอื่นๆติดต่อทางเพศสัมพันธ์

ค่ะเพราะจริงหลายคนก็ถามว่าแล้วการติดฝีดาดลิงมันมาจากอะไรบ้างจริง
โอเคเพศสัมพันธ์ส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของการสัมผัสด้วยนะคะ
สิ่งของร่วมกันหรืออะไรอย่างนี้ก็เหมือนกัน

วันนี้ไอ้การที่แบบว่า เราเล่นแอปหาคู่หรืออะไรก็แล้วแต่
โดยเฉพาะชาวต่างชาติเราไม่ได้ไปบอกว่าชาวต่างชาติไม่ดีนะ
แต่วันนี้ให้เราคิดไว้ก่อนว่าฝีดาดลิงมันเข้ามาแล้วจริง